คุณผู้ชมคะตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยเราก็ เน้นย้ำกันเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศเนาะ ครับ
อยู่ด้านหลังเนี่ยฝนถล่มภาคใต้น้ำทะลักหลายพื้นที่
บอกให้คุณผู้ชมรายงานกันเข้ามาหน่อยนี่ส่งเข้ามากันเยอะแล้วนะคะ

มีบอกว่าหลังสวนชุมพรฝนตกหนักมาก
ชุมพรก็ฝนหนักอยู่ช่วง ใช่รวมถึงพระแสงสุราษฎร์ตอนนี้ก็เริ่มท่วมแล้ว
สุราชหนักนครศรีหนักนะฮะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไปตรวจสอบที่สุราษฎร์กันก่อนแล้วกันค่ะ
คุณผู้ชมว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้เนี่ยนะคะน้ำเนี่ยท่วมนี่คือกลางดึก
ชาวบ้านเขาบอกอุ้ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยอะค่ะ ต้องอพยพกันนะฮะ
ต้องย้ายของย้ายสัตว์เลี้ยงพวกวัวควายต่างเนี่ย
หนีน้ำป่าที่ไหลทะลักเข้าไปท่วมพื้นที่
ทีนี้จุดที่น้ำท่วมเนี่ยนะคะมีที่บ้านนาศาลบ้านนาเดิม
แล้วก็บ้านคลองศิลาอยู่ที่เคียนซาจังหวัดสุราช
เพราะว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาฝนตกหนัก
แล้วมันตกยาวไงคุณสิบสองชั่วโมงน่ะ
วัดปริมาณน้ำฝนได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร
แล้วก็เลยทำให้มีน้ำป่าทะลักเข้าท่วม
รวมทั้งถนนสายเคียนซาพระแสงก็ถูกน้ำท่วมสูงนะคะ
รถเนี่ยสัญจรผ่านไปมาไม่ได้
ชาวบ้านได้รับผลกระทบประมาณร้อยหลังคาเรือน
แล้วนอกจากนี้ยังมีโรงเรียนบ้านห้วยมุดที่หมู่หนึ่ง
ตำบลอรันตามวารีอำเภอเคียนซา
ก็ถูกกระแสน้ำไหลเข้าท่วมอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะคะ
คุณครูต้องช่วยกันย้ายของหนีน้ำ
ส่วนที่ตำบลควนศรีตำบลควนสุบันตำบลน้ำผู้
ของอำเภอบ้านนาศาลเนี่ยก็ถูกน้ำท่วมค่ะ
บ้านเรือนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน หกสิบ ครัวเรือน
แล้วสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างหมู่ห้าทุ่งเตาใหม่

น้ำก็ไปซ้อคอสะพานเป็นหลุมลึกเลย
รถก็สัญจรไปมาไม่ได้
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่ถนนสายสุราช

ก็ถูกน้ำท่วมบริเวณแยกบางใหญ่หน้าสารแขวง
แล้วก็หน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุราธานี
รถดูสิผ่านไปผ่านมาค่อนข้างลำบาก
เพราะว่าน้ำท่วมสูงประมาณฟุตนึงอะนะคะ
ซึ่งอุทธกภัยรอบนี้มีน้ำท่วมขังเจ็ดอำเภอ
มีอำเภอพระแสงชัยบุรีเวียงสะเคียนซา
บ้านนาศาลบ้านนาเดิมแล้วก็พุนพิน
อันนี้คือที่สุราธานีนะคะ
มีชาวบ้านได้รับผลกระทบกว่า สองหมื่นแปดพัน คนนะคะ
ตรวจสอบกันต่อเนื่องนะฮะข้ามฝั่งไป

เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ที่ตำบลพรุเตียว

น้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนอย่างที่เห็นแหละฮะ
แล้วก็ท่วมถนนสายขวนไม้แดง

ระดับน้ำสูงกว่าครึ่งเมตรรถไม่สามารถสัญจรได้แล้วนะครับ
ซึ่งน้ำท่วมในครั้งนี้ทำให้ชาวบ้านหลายคนเก็บทรัพย์สิน
หนีไม่ทันจริงเพราะน้ำทะลักมากลางดึกครับ
ส่งผลให้ทรัพย์สินถูกน้ำพัดศูนย์หายไปกับน้ำเลย
ด้านของชาวบ้านในตำบลเขาดินนะฮะก็คือคุณลุงทรงวุฒิบุญเพชรเนี่ย
เปิดเผยบอกว่าตื่นขึ้นมาตอนตีสี่ปรากฏว่าน้ำไหลเข้ามาในบ้านแล้ว
เมื่อออกมาดูหน้าบ้านนะฮะพบอะไรรู้ไหมคุณ
โอ้โห อุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวเรือนเนี่ย
มันจมน้ำไปหมดมันลอยน้ำไปหมดไม่ว่าจะเป็นเตาถ่านจมน้ำ
ส่วนหม้ออะไรอย่างนี้ลอยน้ำหายไปเลย
ซึ่งรอบนี้ยอมรับว่าน้ำมันมาเร็วมากและกลางดึกนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ตอนนี้กังวลใจจริง
เพราะว่าท้องฟ้าเช้านี้ยังมืดครึ้มอยู่เลยนะคุณนะ
ก็คือกลัวไงฝนจะตกลงมาเติมอีกนะคะ ใช่ครับ
ตรวจสอบกระบี่ไปแล้วไปดูที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยค่ะ

น้ำก็ไหลเข้าท่วมพื้นที่อำเภอท่าสารา
บ้านเรือนชาวบ้านถนนหลายสายก็ถูกน้ำท่วมค่ะ

สวนยางสวนปาล์มน้ำมันสวนผลไม้พื้นที่เลี้ยงสัตว

นครศรีโดนหลายอำเภอเลยนะครับ
น้ำในเขตเมืองเนี่ยโอ้โหน้ำก็ท่วมอยู่นะฮะแล้วก็เขตอำเภอพระพรมเนี่ย
ริมรุ่มน้ำคลองเสาทงน้ำจากเทือกเขาหลวง

ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช

สรุปสถานการณ์ฝนตกหนักที่นครศรีธรรม
ราชตั้งแต่ช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน
บอกมีอำเภอที่รับผลกระทบสิบสี่อำเภอแล้วนะคุณนะ
ตำบล หนึ่งร้อย หมู่บ้าน หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด ครัวเรือน
ประชาชนได้รับผลกระทบ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คนนะครับ
พื้นที่ที่ยังได้รับผลกระทบอยู่ในวันนี้นะ สามสิบ พฤศจิกายน
ก็มีทั้งอำเภอเมืองนาบอนร่อนพิบูรณ์พิปูนท่าสาราทุ่งสงศ์
อำเภอบางขันและอำเภอชะอวดนะครับ
ก็พบว่าอำเภอท่าสารา มีปริมาณน้ำฝนมากที่สุดคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า มิลลิเมตร
ดังนั้นเตือนกันหน่อย เพราะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเป็นฉบับที่ ดีค่ะ
ประกาศเตือนเมื่อเช้านะแต่ว่าเห็นกรมอุตุบอกว่า สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ย
ประกาศเตือนน่าจะฉบับที่เก้าด้วย
นี่ค่ะประกาศฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้
แล้วก็ขึ้นลมแรงบริเวณอ่าวไทยนะคะ
จะบอกคุณผู้ชมเลยมีผลกระทบไปจนถึงวันพรุ่งนี้

หลายจังหวัดเลยนะคุณนะเตือนเป็นรายจังหวัดกันสักนิดหนึ่งไหมครับคุณผู้ชมฮะ

ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นจังหวัดที่มีฝนตกหนักเนี่ยนะคะ

มีประจวบปัตตานียะลานราธิวาสภูเก็ตตรังแล้วก็สตูนนะคะ

ส่วนจังหวัดที่มีฝนตกหนักมากเนี่ยคือชุมพร สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา แล้วก็กระบี่นะคะ
ต้องระมัดระวังกันนะฮะช่วงนี้มรสุมกำลังแรงแล้วมันมีปัจจัยอื่นเข้ามาอีกนะครับ
ส่วนคลื่นลมในทะเลโดยเฉพาะอ่าวไทยนะคุณคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรโดย เฉพาะในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นซัดฝั่งด้วย ค่ะ
ดังนั้นประชาชนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งต้องระมัดระวังนะครับส่วนเรือใหญ่ควรจะเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
เรือเล็กเขาบอกว่าควรจะงดออกจากฝั่งเนี่ยไปจนถึงวันที่สองธันวาคมเลยนะครับ
ดังนั้นรับฟังคำเตือนอย่างต่อเนื่องจากทางการเขาด้วยนะฮะ ใช่ค่ะนี่คุณผู้ชมส่งข้อความมา
ใต้เนี่ยฝนตกหนักเหนือเนี่ยอากาศดี สิบสี่ องศานะคะ ครับเหนือเนี่ยอากาศเย็นอยู่นะฮะช่วงนี้เย็นถึงหนาวเลยล่ะอีสานด้วยเดี๋ยวเรื่องของภาคเหนือภาคอีสานเดี๋ยวเราไล่เลียงให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพอากาศกันด้วยนะครับ